สังคามตินะครับเราจะพูดคุยกับศาสตราจารย์พิเศษ
เถียรพงศ์วรรณปกราชบัณฑิตสาขาศาสนศาสตร์
ซึ่งอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับที่จะพูดคุยกันเช้านี้

ดีครับ สวัสดีครับ เสียงไม่มีนะครับ

อาจารย์ครับขออนุญาตถามถึงกรณีนี้กันหน่อยนะครับ

ทำความเข้าใจกับคำว่าสังคามติกันก่อนครับอาจารย์
สังคามติคือสังฆากับมติ
ติของคณะสงฆ์ ครับ

ติของคณะสงฆ์ความเห็นของคณะสงฆ์ทั้งหมด
หมดเรียกว่าสงฆ์พระทั้งหมด ไม่ว่าพระกอพระขอ

สังคามติมติของคณะสงฆ์ ทั้งหมดเลย ทั้งหมดเหรอฮะ

อาจารย์ครับแต่ว่าเรื่องราวครั้งนี้ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนพอสมควรนะฮะ
แล้วก็มีความคิดเห็นที่มีความแตกต่าง
ตรงนี้ถ้าเกิดการทำสังคามติจะเป็นไปได้ไหมฮะอาจารย์

เรื่องนิดเดียวถ้าเข้าใจ
ความเข้าใจมันเอาเรื่องหลายเรื่องมาปนกันไม่ยุ่ง
อาจารย์จะอยากจะชี้แจงอยากจะเรียนพุทธศาสนิกชนยังไงบ้างฮะ
คือต้องเข้าใจว่าเรื่องของคณะสงฆ์เป็นเรื่องของคณะสงฆ์ ครับ
คณะสงฆ์นั้นมีสงฆ์มีสองประเภทพูดรวมๆพูดรวมๆนะ
สงฆ์ผู้ปกครองกับสงฆ์ผู้รับการปกครอง
ของผู้ปกครองก็คือหลายมีหลายประเภท
ตั้งแต่ขั้นสูงสุดสมเด็จขั้นสูงสุด มหาเถรสมาคมเป็นขั้นปกครองสูงสุด
ครับ นอกนั้นจะลดหลั่นลงมา จนกระทั่ง ถึงเจ้าวาดเจ้าวัดต่างๆ

เรียนถามต่ออีกนิดหนึ่งครับอาจารย์
เรื่องของการทำสังคามติขึ้นมานะฮะ
ถ้าสังคามติถูกทำขึ้นมาแล้ว

สังคามติมาจากไหนอะ

พระสงฆ์ทั้งหมดหรือเปล่า ครับ
พระสงฆ์บางส่วนไม่ไม่ใช่ถือเป็นสังคามติ

ภิกษุกภิกษุขอตั้งขึ้นมา

สังฆามติแปลว่าพระสงฆ์ทั้งหมด
พระสงฆ์ทั้งหมดก็ต้องดูการปกครองของคณะสงฆ์ทั้งหมด
เป็นมายังไงมีเจ้าคณะภาคเจ้าคณะ ตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าจังหวัดเจ้าคณะภาค
แล้วก็ฝ่ายปกครองผู้ปกครองก็
มหาเถรสมาคมผู้ปกครองขั้นสูงสุด
ถ้าเป็นมหาเถระสมาคมก็
รวมรวมทั้งหมดทุกสงฆ์ทุกฝ่าย

อืมครับ
ที่ผ่านมาเคยมีปรากฏการณ์พระสงฆ์ออกมาแสดงสังคามติหรือไม่ฮะอาจารย์ครับ

แสดงความคิดเห็นเฉยนะยังไม่มีสังคมติ
ใช้ศัพท์นี้เอามาใช้ศัพท์นี้มาบรรยัติกันใหม่

เพราะคำนี้เป็นคำที่เพิ่งได้ยิน
หมายถึงว่าเพิ่งได้ยินวันสองวัน
ไม่มีในนั้นคำบรรยัติกันใหม่สังกามติ
สังฆมติมติของสงฆ์
สงฆ์คือใครสงฆ์คือพระทั้งหมด

สังคามติถ้าเป็นคณะอะไรแสดงออกมาจะถือว่าเป็นสังคามติไม่ได้

จะเป็นมหาเถรสมาคมแล้วก็ถือว่าเป็นองค์กรที่ ทางคณะสงฆ์รับรองว่าเป็นผู้ปกครองพระสงฆ์ทั้งหมด
ตามลำดับชั้นลงมาต่ำลงมา จนถึงเจ้าวาดวัดต่าง

เพราะนั้น การ การปกครองคณะสงฆ์ก็อยู่ที่ มหาเถรสมาคมเป็นผู้ดูแลการปกครองทั้งหมด อืม

อาจารย์ครับอาจารย์สามารถที่จะวิเคราะห์ถึงเรื่องของกระบวนการในครั้งนี้ได้ไหมครับ
ว่าจริงแล้วมีลำดับขั้นตอนซึ่งถือว่าถูกต้องตามลำดับอย่างไรบ้างฮะอาจารย์

การแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราช ครับ
เป็นมติของมหาเทรสมาคม
มหาเถรสมาคมก็รวมพระสงฆ์ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นเป็นผู้รับรู้กันทั้งหมด
เพราะว่าเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ทั้งหมด
เป็นมติของมหาเถรสมาคม แล้วแต่งตั้งพระเถระผู้ที่มีอาวุโส
คำว่าอาวุโสต้องเข้าใจว่าไม่ใช่มีอายุมากอย่างเดียว

อายุมากอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีอายุมาก สมณศักดิ์สูงสูงครับ
แล้วก็เป็นพระที่ สมเด็จพระสังฆราชเป็นสังฆราชนะครับ
แต่งตั้งต้องเป็นพระวัยมีอาวุโสมีมีสมณศักดิ์ทางพระสูงพอสมควร
หรือว่าไม่สูงที่สุดได้สูงได้ที่สุดได้
และมีอายุพรรษาด้วย
อายุพรรษา แล้วก็มีอายุพรรษาต้องมี อายุมี สมณศักดิ์ แล้วก็มีการปกครองตามลำ
ระดับสูงสุดก็เป็นคือถือเป็นเจ้าคุณ

ช่วงครับครับ เจ้าคุณช่วงถือว่าเป็นผู้ที่มีอันดับสูงสุดทั้งสมณศักดิ์ทั้ง อายุพรรษา เพราะฉะนั้นก็ ไม่มีผู้ผู้ ต่อสู้ว่างั้นเถอะต่อสู้ในความหมายธรรมดาไม่มีผู้ผู้แข่ง ครับ
ครับ ค่ะ เพราะคู่แข่งส่วนมากก็ พรรษาน้อยกว่าอายุสมณศักดิ์น้อยกว่า แล้วก็ ยังมีอายุ มากขึ้นก็จริงแต่อายุมากก็ไม่ไม่สมบูรณ์ อืม อืม ครับ คร

องค์นี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นสมเด็จสังฆราชได้
แล้วการที่มีสมเด็จสังฆราชชาวบ้านมันมีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ พระสงฆ์ทั้งหมดก็ไม่มี
พระสงฆ์ก็ ทั้งหมดก็ต้องฟังมหาเถรสมาคม อ๋อ
มหาเถรสมาคมเป็นผู้เป็นคณะสงฆ์ผู้ปกครองทั้งหมด
เพราะฉะนั้นพระสงฆ์อะไรที่ไม่เห็นด้วยก็เป็นการไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วก็ทางธนวาสจึงไม่มีเสียมีส่วน

แล้วก็รัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีก็มีส่วน
เป็นแต่เพียงผู้ถือจดหมายเท่านั้นแหละ อืมครับ

แล้วก็ผู้ที่มีส่วนสำคัญที่สุดคือสมคืออย่างหนึ่งคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวก็ทรงมี
แล้วแต่พระองค์มีมติถ้าเรื่องอะไรมีปัญหาก็อาจจะมีมติ

ตัดรับสั่งอะไรไปก็เป็นเรื่องของพระองค์

แล้วสมณศักดิ์ที่เป็นเรื่องของพระราชา พระราชาทรงแต่งตั้ง เพราะฉะนั้นก็พระองค์ก็มีอำนาจ มีไม่เรียกอำนาจแต่มี หน้าที่บางอย่างในการแก้ไขปัญหา
อย่างในกรณียกตัวอย่างกรณีสมเด็จวัดสะเกดสมเด็จสังฆราชวัดสะเกดอะ

พรรษามากแล้วธรรมศักดิ์ทุกข์มากแล้ว

แทนสมเด็จชวน ขึ้นมาแทนหรือไง

เหรอ แล้วสมเด็จ ครับ

เขาก็เลยไปนิมนต์สมเด็จวัดสะเกดมาเสนอองค์หนึ่ง

สมเด็จพระสังฆราชาท่านก็เลย จัดสินพระไทยเอาสมเด็จวัดสะเกศ
สมเด็จเป็นสมเด็จสังฆราช

ก็ถือว่าจริงเป็นพระราชอำนาจด้วยที่ไม่อาจก้าวล่วงได้

ขออนุญาตถาม ตาม ทรงแต่งตั้งแล้วก็เป็นสังฆราชนานพอสมควรเนี่ยก็มรณภาพไป มรณภาพไปสมเด็จวัดสะเกศวัดไอ้ วัดรถรถรถความอะที่เกิดขึ้น เออ ครับ ครับ อาจารย์
ครับขอถามเรื่องของในความคิดของอาจารย์
ว่าทางออกข้อขัดแย้งกรณีนี้
ในการที่จะนำรายชื่อทุนกล้าวทุนกระหม่อมสถาปนา

ขัดแย้งตรงนี้ตามความคิดอาจารย์ควรจะเป็นอย่างไรฮะอาจารย์
ความเห็นของผมก็ให้เป็นไปตามลำดับ
ครับ ทาง เสนอไปทางมหาเถรสมาคม
มหาเถรก็มีมติว่าไงเขาว่าออกมาแล้วเหรอ
แล้วผู้จะทำงานแทนสมเด็จมหาเถรสมาคมเห็นคุณ พิษณุยังไม่เจอยังไม่เห็น

อาจารย์วิศนุเห็นก็คงเสนอไปตาม
อาจารย์วิษณุเป็นก็คล้ายๆเป็น ผู้เสนอผู้ เป็นอะไรผู้

เจนก็เป็นเป็นเพียงผู้ถือจดหมายเท่านั้นแหละ
ไม่มีอำนาจอะไรในการที่จะมามาทำเรื่องนี้เป็นอำนาจของคณะสงฆ์
คณะสงฆ์ก็แล้วแต่มหาเทศสมาคม
มหาเถรสมาคมเขาเห็นสมเด็จจวนสมเด็จสังฆราชสมเด็จ

สมเด็จช่วง เป็นหน้าที่ สมเด็จ

เห็นด้วยก็แล้วแต่หรือไม่เห็น
ด้วยก็แล้วแต่เป็นเรื่องของพระองค์

คนเท่านั้นที่ที่ต้องทำคือทางคณะสงฆ์กับ

กับในหลวง ครับ

ขั้นตอนลำดับขั้นตอน

ก็ทำมี

เรื่องปนเปย์กันมาเยอะเลยนะ

กายซะก่อนคุณ ครับ

นี้ไม่ใช่เหรอคุณจะจัดการจะให้เสร็จ

อ่าที่ท่านเขาเกี่ยวก็

ราชสมเด็จจากสมเด็จ

อืมครับ แล้ว

อาจารย์เสียหายได้ไงเป็นความเสียหาย

ทางคณะสงฆ

เรื่องกันอย่าเกี่ยวกัน ต้องแยกแยะ